ครับช่วงนี้มันก็ทำมาหากินมันก็ยากลำบากอยู่แล้วนะ
อย่าลืมคำพูดที่ว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ถ้าเกิดว่าไม่ซื่อสัตว์เขาอาจจะซื้อของคุณแค่ครั้งเดียว

ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเห็นมีคนขายของ
ก็คือขายเงาะโรงเรียนสีแดงน่ากินเลยในเฟซบุ๊ค

ก็จะสั่งไปให้แม่กินที่โคราชนะฮะ

ดูที่ลงขายกับดูที่ส่งไปให้กินสิ

เออเธอก็ดูแบบทำกันได้เนอะ

มันไม่ตรงปกจริงคุณผู้ชม
คนละเรื่องครับระหว่างภาพที่ลงขายกับภาพที่ส่งไปให้
จริงครับผู้เสียหายชื่อว่านางสาวปูเปรี้ยวเพชรเลิศ
ฮะเป็นชาวบ้านหมู่แปดตะบนสัตว์ตะเคียนอำเภอเสริงสางจังหวัด
นครราชศรีมาบอกว่า พี่สาวดิฉันเนี่ยอยู่กรุงเทพนะฮะอยากจะสั่ง
เงาะโรงเรียนให้คุณแม่กับคนที่บ้านกินก็เปิดดูในกลุ่มขาย
พ่อค้าแม่ค้าคนนึงเขาก็ไปโพสต์ขายเงาะโรงเรียนสามโลร้อย
ก็สั่งไปหกกิโลครับสองร้อยบาทนะจริงแล้วเนี่ยเงาะโรงเรียนอาจ
จะอยู่ที่กิโลละแปดสิบด้วยซ้ำไปนะเห็นแม่ค้าขายสามโลหนึ่งร้อยบาท
สั่งเยอะพี่สาวก็สั่งนะฮะแล้วก็บอกให้คุณปูเปรี้ยวเนี่ยรับที่บ้าน
นะฮะก็จะมีคนไปส่งที่บ้านนะฮะแต่ตอนนั้นคุณปูเปรี้ยวไม่อยู่ก็
เลยบอกว่าให้ฝากสินค้าเอาไว้กับคนข้างบ้านแล้วกันนะฮะ
เยอะเหมือนกันนะฮะแต่ก็เอ๊ะทำไมมีคนได้ไม่ตรงปกเธอก็กลับไปดู
ภาวนาว่าอย่าให้ของตัวเองเป็นแบบนั้นพอกลับไปดูเงิบครับ
เป็นเหมือนกันไม่ตรงปกจริงครับมีคนสั่งหลายคนโดนไป
เยอะเหมือนกันนะฮะสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ของไม่ดีมา
นะครับด้านนางกำไรสอนกระโทกเป็นแม่ของคุณปูเปรี้ยวก็บอก
เงาะโรงเรียนที่บรรจุใส่กล่องมาเนี่ยมันยังไม่แก่
เหลือเขียวปีเลยกินไม่ได้กินเข้าไปมันก็เปรี้ยวมันกินไม่ได้หรอกครับมันยังไม่สุกนะคือก็ก็สงสารเห็นใจคนขายแหละที่อยากจะขายสินค้าให้หมดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าต้องเอาสินค้าที่มีคุณภาพแล้วอย่ามาหลอกขายแบบนี้อีกนะฮะเพราะเขาก็บอกว่ามันจะทำมาค้าไม่ขึ้นอืมอย่างที่ผมบอกอ่ะซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานค่